และเมื่อพูดถึงปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
ข้อมูลที่มักไม่ปรากฏหรือว่าไม่ค่อยถูกพูดถึง
ก็คือวัยรุ่นชายหรือผู้ชายที่เป็นพ่อของเด็ก
ที่เกิดจากแม่วัยใสมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูลูกอย่างไร
ทั้งที่เป็นข้อมูลสำคัญที่อาจจะนำไปสู่การป้องกัน
หรือว่าแก้ปัญหาตั้งคันในวัยรุ่นได้อย่างรอบด้าน
ซึ่งปัจจัยวัฒนธรรมทางเพศในสังคมไทย
ถูกมองว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้พ่อเด็กไม่ได้เข้ามา
มีส่วนร่วมรับผิดชอบในลูกที่เกิดจากแม่วัยใส
ติดตามเรื่องนี้จากคุณนัทพรเทาตะกูครับ
นี่คือมิ้นท์นามสมมุติวัย สิบหก ปี ที่ตั้งครรภ์กับแฟนซึ่งเป็นรุ่นพี่
อยู่บ้านพักฉุกเฉินของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี

บอกว่ารู้ว่าตั้งคันเมื่ออายุคันเกินหกเดือนแล้ว
ครอบครัวของเธอเคยบอกให้เอาเด็กออก
แต่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากอายุคันเกินกำหนด
ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต
มิ้นเดินทางจากต่างจังหวัดมาพักที่บ้านพักฉุกเฉิน
ซึ่งให้ความช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาต่างๆ
โดยบ้านพักดูแลค่าใช้จ่ายของมิ้นและลูก
และช่วยเหลือให้เข้าเรียนในโรงเรียนใหม่
ส่วนพ่อของเด็กนั้นไม่ได้เข้ามารับผิดชอบ
ขณะที่ในช่วงที่มีความสัมพันธ์กันนั้น
บอกว่าเธอเป็นฝ่ายกินยาคุมกำเนิดโดยที่ฝ่ายชายไม่ได้ป้องกัน
นักสังคมสงเคราะห์ของบ้านพักฉุกเฉินระบุว่า
จากการทำงานช่วยเหลือแม่วัยรุ่น
ไม่เคยพบการเข้ามารับผิดชอบของวัยรุ่นชาย
หรือผู้ชายที่เป็นพ่อของเด็ก
เท่าที่ทำงานมาก็ไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อยเจอ
มีเฉพาะคุณตาคุณตาของเด็กจะเข้ามาสัมพันธ์บ้าง
หลักๆส่วนใหญ่แล้วปัญหาพวกนี้พอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
คนที่รับภาระหนักที่สุดคือผู้หญิงค่ะ
คือน้องๆผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยค่ะที่ต้องรับภาระ
แล้วก็หาผู้ชายที่จะมารับผิดชอบรับภาระตรงนี้แทบไม่มีเลยค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายที่เป็นพ่อว่ามีส่วนร่วมเลี้ยงดูลูก
ที่เกิดจากแม่วัยรุ่นอย่างไรมักไม่ปรากฏ
ทั้งที่ข้อมูลนี้มีความสำคัญในการช่วยผู้กำหนดนโยบาย
ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลที่รอบด้าน
เพื่อนำไปสู่การป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
เจ้าหน้าที่บริหารแผนงานเยาวชนกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
สำหรับสังคมไทยสาเหตุที่หน้าที่ในการคุมกำเนิด
หรือรับผิดชอบหากตั้งคันในวัยรุ่นตกอยู่ที่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ภาพใหญ่ที่เหนือกว่าตัวบุคคลที่เป็นพ่อวัยรุ่นหรือพ่อเด็ก
คือปัจจัยทางวัฒนธรรมครอบครัวและสังคม
ที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องความรับผิดชอบเรื่องเพศให้กับเด็กผู้ชาย
และเมื่อการตั้งคันไม่ได้เกิดกับตัวทำให้กลายเป็นเรื่องธรรมดา
ที่ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ
ในระดับของสังคมเนี่ยสังคมไทยมีความคิดความเชื่อ
หรือมีวัฒนธรรมในเรื่องเพศเนี่ยว่า
เรื่องเพศสำหรับผู้ชายเนี่ยมันโอเคสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่โอเค

เด็กผู้ชายเติบโตมากับความรู้สึกว่าตัวเองสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ได้
โดนว่าน้อยกว่าเด็กผู้หญิง ถ้าผู้หญิงจะเรียนรู้เรื่องเพศเนี่ยโดนโดนเยอะกว่า

ผู้ชายเติบโตมาแบบมีอิสระที่จะไปจีบไปแสดงความรู้สึก เชิงเชิงความรักความใคร่ได้มากกว่า
สังคมไม่ได้ว่าอะไรมองว่าผู้ชายมันก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรเสียหาย
ในขณะเดียวกันนะคะ การที่เราทำแบบนี้หรือว่าสังคมโดยภาพรวมทำแบบนี้
สื่อเองก็หยิบเอาเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในการถ่ายทอดของตัวเองด้วยเหมือนกั
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าโดยสังคมภาพรวมเนี่ย
มันไม่ได้ปลูกฝังความคิดว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบต่อเรื่องเพศของตัวเองอย่างไร
ขณะเดียวกันก็มองว่าวัฒนธรรมทางเพศแบบสองมาตรฐานในสังคมไทย
กระทบต่อทั้งผู้หญิงและผู้ชายในรูปแบบที่แตกต่างกัน
ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขชี้ว่าในแต่ละวัน
การคลอด สิบ รายเกิดจากแม่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในผู้หญิงไทยอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีทุกๆ หนึ่งพัน คน
จะมีถึง สี่สิบเจ็ดจุดเก้า คนที่กลายเป็นแม่วัยใส
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน